มาดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันบ้างนะครับ

เพราะว่านุ่มใหญ่พาครอบครัว
ขับรถมอเตอร์ไซค์สำล้อพ่วงข้าง

กลับมาจากโรงพยาบาลกำลังจะกลับบ้านนะครับ
มีรถเก๋งมาชนรถพ่วงข้าง

แล้วก็ผู้ที่อาศัยมากับรถพ่วง

บริเวณถนนเพชรเกษมสายตะกัวป่า
เขาหลักหมู่ที่แปดบ้านบางศักดิ์อำเภอตะกัวป่านะครับ
ชนท้ายรถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงข้าง
ซึ่งรถทั้งสองคันเสียหลักตกอยู่ข้างทาง
สภาพรถเก๋งสีขาวที่มีนางธัญมนต์
ผุดไซตูเป็นคนขับด้านหน้าก็พังยับเยินแล้วครับ

พ่วงข้างนั้นขาดออกจากตัวรถ
ข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจายเต็มพื้น
ทำให้นายพฤหัสเสนทองอายุ สี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีนะครับ
แล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสองคน
ก็เป็นคนที่นั่งรถมอเตอร์ไซค์สำล้อพ่วงข้างมาแล้วครับ

พร้อมด้วยทีมแพทย์โรงพยาบาลตะกัวป่าและ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ
เร่งนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลตะกัวป่าทันทีนะครับ

ทราบว่าขณะที่รถมอเตอร์ไซค์สำล้อพ่วงข้างของผู้ตาย
ขับพาครอบครัวกลับมาจากการไปเยี่ยมลูก
นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตะกัวป่า
แล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านที่ตำบลคึกคัก
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งนะครับ
ขณะนั้นมีฝนตกโปรยปลายถนนลื่น
ซึ่งคนขับรถเก๋งก็เบรกเพื่อชะลอความเร็ว
แต่รถเก่งนั้นเกิดเสียหลักหมุนข้ามไปในเลนสวนทาง
จากนั้นก็ไปเฉียวชนกับรถมอเตอร์ไซค์สำล้อพ่วงข้างของผู้ตาย
ที่แล่นสวนทางมาพอดิบพอดี
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าวนะครับ
ซึ่งนางธัญมนต์คนขับรถเก๋งสีขาว
ก็รับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากความประมาทของเธอแต่เพียงผู้เดียวนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับนางธัญมนต์
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พร้อมกับดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ